อ่า อีพี นี้ อ่า ได้ยินเสียงชัดเจนนะ ครับ
ซึ่งจริงๆผมมี โอกาส ได้ไป เอ่อ เปิดฟังเมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็คือนั่งไล่ฟังดูอะ ใช่

เออ ผีเข้าผีออกช่วงนี้
แล้วเดี๋ยวพอซื้อ ไมค์ปุ๊บแล้วเกิด กลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศได้ไปอัดรายการ ที่ออฟฟิศได้นี้อ้าวไมค์นี่ทำไงดีเนี่ย นะ อืม
เออขายต่อก็ยากแล้ว ขายต่อยากมาก
ราคาก็ไม่ถูกนะ สี่ห้าพัน อยู่นะ ใช่ ๆราคาไม่ถูก ก็ ก็ ก็ครึ่งหมื่นอะ มี มี เออ ก็ ก็เลยคิดอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า ถ้า ถ้ารู้สึกว่าเราต้องอัดรายการ
อนไลน์อีกสักระยะใหญ่ๆเนี่ยอาจจะ ลงทุน ซื้อ ซื้อไมค์ สักหน่อยละอา อาจจะจำเป็นต้อง ใช้ อ่า ให้เสียงมันดี ๆ หน่อย
เสียงมันก็จะ คล้ายๆแบบ เออคล้ายๆกับกึ่งเหมือนเหมือนโทรศัพท์หน่อยๆเนาะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ใช่เหมือนเล่าเรื่องผีเลย แต่ก็ยัง ก็ยังดี
ก็ยังดีที่ของของพี่บอยแบบน่าจะของโอเคประมาณนึงเสียงก็ชัด หน่อย
ใช่ครับ ก็เป็นหูฟัง ราคา เจ็ดแปดพัน ก็พอ พอ ไหว อืมอา
คือถ้าราคาถ้าราคาแบบ ไม่ไม่ได้แพงมากเสียงก็จะอู้อี้กว่านี้

โอเค มาเรากลับมาที่หน้าปกของเราอ้างอิงจากปก
อืม ก่อนอื่นผมว่าต้องขออภัย แฟนๆรายการท่านอื่นๆพอสมควรเลย

โอ้แบบ คือคือมันจำเป็นครับจริงๆมันจำเป็นเพราะว่าคืออย่างเกเล่ใช่ไหมครับ
เขาก็แบบเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเบอร์ยี่สิบสี่สมัยเรอัลมาดริดนะครับ
แล้วก็ยี่สิบห้าเป็นโซล่าซึ่งปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันเบอร์นี้เป็นเบอร์ของเขา
นักเตะเชลซีซูเปอร์สตาร์คนไหนก็ตามไม่สามารถที่จะใส่เบอร์ยี่สิบห้าได้เพราะว่าเป็นเบอร์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ
แล้วพอเป็นยี่สิบหกเนี่ย ยากกว่าเดิมอีกเพราะว่านี่คือเบอร์ตำนานจริงๆของของของ เชลซีด้วยอีกคนนึงไม่แพ้กับจานฟังโกโซล่าเลย อืม
ผู้นำตำนานของเรา ใช่ใช่ใช่ เทอร์รี่เนี่ยถือว่าเป็น มีเขาเรียกเป็น
ผู้นำตำนานกัปตันผู้นำตำนานของเชลซีอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ เป็นคำที่ผมเชื่อว่าทุกคน ให้การยอมรับ ว่าใช่ไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยน
อืม อืมเยอะนะเว้ย เจ็ดร้อยนัดแล้วก็
เพียงไม่กี่คนในยุคนั้นนะครับที่ เป็นนักเตะเด็กปั้นของเชลซีแล้วขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้
ปกติแล้วเชลซีเป็นทีมที่ไม่ได้ให้โอกาสดาวรุ่งมากนัก
ไม่ว่าจะสมัยไหนก็ตามยกมามามาดีขึ้นในช่วงยุคแลมพาร์ดนี่แหละ
ที่แบบมีนักเตะดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ยุคก่อนนั้นเนี่ยยากมากครับ
ยากมากเพราะเชลซีเป็นทีมที่เหมือนที่เราเคยเล่าครับ
เป็นทีมที่เป็น ยู เอ็น ครับเป็นสหประชาชาติคือรวม นักเตะจากทั่วทุกมุมโลก
แต่ว่าทำให้โอกาสที่นักเตะอังกฤษก็ค่อนข้างยากครับในการที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่
ในเรื่องของความสุดยอดของจอนเทอรี่เนี่ย
ผมว่าจริงๆเราคงไม่ต้องสาธยายอะไรมากเพราะว่า
เรารู้กันอยู่ดีอยู่แล้วเพราะในฐานที่เราดูบอลกันมา
ฝีเท้าอยู่ระดับขั้นสุดยอด
เป็นกองหลังชั้นนำระดับโลก
มีความแข็งแกร่งฉลาด
ก็ไม่รู้จะสัญหาคำไหน
แล้วก็ทีมเชลซีในในช่วงยุคสมัยของเขา อืม
นะครับเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ

ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของฟุตบอล

เป็นโรงเรียนที่มีนักเตะชั้นนำระดับโลก

แล้วก็กลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่

แม้ว่าแบบสามสิบปลายเนี่ยเขาก็ยังแบบยิงประตูได้เยอะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าเขาคือสุดยอดนักเตะคนหนึ่งของโลก

ที่ได้ตัวนักเตะที่จะกลายเป็นตำนานของสโมสรในอนาคตไปในที่สุด นะครับ
มีความลับบางอย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
แม้จะเป็นทีม รักในวัยเด็กของเขาก็ตาม
แต่ว่าถ้าดูจากเหตุผลประกอบต่างนะครับ
ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็มันก็งงนะ

เนาะ อืมอืมยังยังอ่อนด้อยอยู่เลย
ยังแบบไม่มี ภูมิคุ้มกัน ยังเป็นเด็กชายอะ
มันคือเด็กชายอะ แล้วแบบคือการต้องย้ายไปต่างบ้านต่างเมืองอะมันกับเด็กสิบสี่
แม้ว่าจะอยู่ในประเทศเดียวกันก็ตามแต่แบบเฮ้ย มันก็ไม่ง่ายนะ ใช่ใช่

ก็คงบิวต์ผมผมเชื่อว่าก็คงบิวต์อะครับแต่แต่ถ้ามองในความเป็นจริงแล้วอะ
มันเป็นความฝันของของเราไม่ใช่ความฝันของพ่อ ถูกไหมฮะ เอออืม อืม
พ่อคง ไม่ได้ไปอยู่ด้วยเต็มที่คือไปเยี่ยมแค่ครั้งคราวอะมัน อา
ผมว่ามันเป็นความยากลำบากสำหรับเด็กอายุสิบสี่ที่แบบต้องจากบ้านอย่างรวดเร็ว
แม้ว่าในความเป็นจริงในโลกฟุตบอลมันจะมีนักเตะจำนวนมากที่ต้องออกจากบ้าน ตั้งแต่อายุสิบสี่มันก็มีเยอะ
อย่างเควินเดอบรอยอย่างเงี้ยก็ก็ต้องแบบย้ายไปอยู่แบบโฮสอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
แต่ก็มันเป็นเรื่องปัจเจกมากที่แบบจะต้องตัดสินใจครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องล่นมาเล่นเกมรับมากขึ้นในช่วงที่นักเตะเยาวชนในเวลานั้นครับของเชลซีเนี่ยมีปัญหาเรื่องของกองหลัง
ออกบอลเท้าซ้ายเท้าขวาโยนขึ้นข้างหน้าอย่างเงี้ยได้
เพราะว่าเป็นทักษะติดตัวมาจากตอนที่เล่นกองกลางทำให้เขามีความเป็นกองหลังสมัยใหม่ระดับหนึ่งอยู่นะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะได้เรื่องของ skill เกมรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนที่ ถูกโยกมาเล่นเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟถาวรที่สมัยเป็นนักเตะเยาวชน นะครับ
อืม พี่ ต๊ะพอเดาได้ไหมว่าทำไมเขาถึงเลือกเบอร์ยี่สิบหก อืม เกิดยี่สิบหกเนี่ยเหรอ ง่ายไปไหมอืมเบอร์ยี่สิบหก
ไม่หมายถึงว่าเกิดวันที่ยี่สิบหกเงี้ยเหรอ ง่าย ไปปะวะอ๋อ ไม่ใช่ครับ

พอเป็นนักเตะเยาวชนเนี่ย ทางเลือกมันมีไม่เยอะ เบอร์ที่ว่ามันคือเบอร์ยี่สิบหกก็เลยต้องจับใจเลือกเบอร์ยี่สิบหกแค่นั้นเองครับ อืม

ไม่มีอะไร ซับ ซ้อนเลยก็ มัน เศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่านักเตะแบบเยาวชนมันเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะแบบจะเลือกใช้เบอร์ที่ดีมันไม่ได้
ก็เลยแบบเออมันก็ ก็ก็น่าเศร้าอยู่นิดนึงนะครับ

เป็นเบอร์ที่แบบเหมือนนำโชคตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงต้นผมบอกว่าเชลซีเป็นเหมือนทีมรวมสหประชาชาติถูกไหมครับ
ซึ่ง จุดเนี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันนะครับ อือฮึอืม
อืมก็คือเชลซีในเวลานั้นก็คือเป็นนักเตะที่ จากทั่วทุกมุมโลกครับ
ทุกทวีปยกเว้นเอเชียเพราะว่าตอนนั้นนักเตะเอเชียยังไม่ค่อย ได้รับการ ยอมรับ
แล้วก็ฝีเท้ายังไม่ได้ดีมากนักที่จะมาเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ก็จะมีนักเตะ เอ่
ที่ที่มาจากการัทวีปนักเตะที่อายุเยอะแล้วจากเซเรอาหรือจากเอ่อ
ลิก้าก็จะมาโกยเงินปอนด์ในช่วงท้ายอาชีพ
โดยที่ในตำแหน่งกองหลังอย่างเดียวนะครับเชลซีมีกองหลังที่แข็งแกร่งมากๆ
ถึงสองคนในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับคนแรกคือฟองเลอเบิฟ
ประกันหลังทีมชาติ ฝรั่งเศสในเวลานั้นแล้วก็มักเซลเดซายี่อืม
ต้องบอกคุณผู้ฟังที่อาจจะ เอ่อ เกิดไม่ทันดู
ต้องบอกว่าเดอร์ไซยี่สมัยก่อนก็คือเบอร์หนึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ
ช่วงนั้นน่ะเขาเป็นเหมือนกับ เกรดเขาคือยับสตัมป์อะ สำหรับพี่นะ เออ
คือเกรดนั้น เลยเตอร์เซ ยี่คือตัวที่แบบโอ้โหพูดชื่อแล้วก็กองหน้าขนลุกอะ ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
ใช่จริงจริงจริงกองหน้าโอ้โหต้องกลัวครับ
แล้วเขาอยู่ในยุคเทพของมิลานด้วย
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นกองหลังที่แบบโห ต้อง ต้องสู้ฮกคนหนึ่งของโลก
แล้วเขาก็มาโกยเงินปอนด์ในช่วงท้ายอาชีพนี่แหละครับก็จับ

ข้อเสียก็คือนักเตะดาวรุ่งที่โดยเฉพาะที่เล่นกองหลังครับ
ที่จะขึ้นมาแทรก จนเป็นตัวจริง ระหว่างสองคนนี้ได้
สุดท้ายแล้วก็ต้องระเหตุระเหินออกไปจากทีมชุดใหญ่
เขาก็มองว่าเนี่ยมันคือมันคือโอกาสที่จะได้เรียนรู้ ทักษะ skill ความสามารถการเป็นกองหลังระดับโลก
นี่เขาพูดตั้งแต่วันแรกๆเลย
สูงจนแบบโอ้โห เฮ้ย มันเกินเด็กอะ คือ
แล้วเดี๋ยว นะยืมกัน ยังไงหกเกม เป้าหมาย ที่

มันก็ขอยืมกันง่ายง่ายเลยก็คือยืมมาในช่วงท้ายฤดูการนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
มีความกล้า หาญ สามารถที่จะต่อสู้กับผู้เล่นแนวลุกได้อย่างไม่กลัวใคร อืม
สามารถอ่านเกมได้ดีแล้วก็เล่นลูกกลาง อากาศได้อย่างสุดยอด อืม
แบบเฮ้ยมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้
หลังจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน เนี่ย

เขาก็มีจุดที่ที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันเนาะ เออจริง
จริงๆลิงก์เขาน้อยแต่มีความมีความสับสนอยู่บ่อย

ก็นั่นแหละครับทำให้จริงอะ
โดยที่ มีหลายทีมในเวลานั้นยื่นข้อเสนอมาเป็นจำนวนมากครับ

พี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็ไป

แต่ว่าก็ไม่ได้โอกาสมากนักนะครับ

หรือไปย้ายย้ายหรือไม่ย้ายหรือจะย้ายไปทีมไหน

ประกาศชัดเลยว่าจะอยู่เชลซีต่อ
แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยครับ

หลังจากผ่านหลักไมค์ของฤดูการไปแค่ครึ่งหนึ่ง

ว่าเฮ้ย เทอร์รี่แม่งเก่งนะเว้ย นะฮะ ป้ายยาเรียบร้อยเลย อืม
ไว้ใจในตัวเทอรี่แล้วก็ให้เทอรี่เนี่ยเป็น
เป็นกองหลังที่ยืนระยะอย่างตัวเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ

จริงครับเพราะว่าวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันหนึ่งครับ
หลังจากที่ได้รับโอกาสในการเป็นนักเตะตัวจริงในทีมเชลซี
ไม่นานครับ ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
ก็คือเขาเกิดวันที่เจ็ดธันวาคม
แต่ว่าการลงสนามในวันที่ห้าธันวาคม
ด้วยอายุแค่ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง อืม

ไม่ว่าจะเป็นการเป็นกองหลังระดับโลก
การเป็นกัปตันทีมในอนาคตของเชลซี

จนมา น่าจะมาเปรี้ยงที่สุดก็คือฤดูกาล สองพัน อืม
เกมรับก็แน่นเสียประตูแค่สิบห้าลูก สิบห้าลูกทั้งฤดูกาล
ไปข้างหน้าแบบสุด
แล้วก็อันนี้ผมเพิ่มผมเพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่า

ใช่ เคฮิวก็ยังอยู่

คือถ้าพูดมาเนี่ยนักเตะทุกคนที่เอ้ย
อยู่บอลหมัดนะพี่ตะแกรี่เคยฮิว

แต่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลสองพันหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่บอลมัดครับ
เพราะจำได้ว่าเพิ่งดูพี่กับเตะ

อืมอืม

ดู อายุเนาะเออ นะฮะ อายุขนาดนี้แล้ว เออ
จุดที่ที่ผมเพิ่มเติมก็คือว่า

พวกเนี้ยเก่งทุกคนเลย เออเหมือนได้บัฟอะ อืม
เหมือนได้บัฟพลังพิเศษอะ เออ อารมณ์เหมือนเหมือนเวอร์จิลฟานไดป่ะ
ที่แบบใครยืนกับ เวอร์จิลอะ เฮ้ยไม่มีปัญหาเก่งทุกคน อืม
เฉิดฉายทุกคนแต่แบบอย่าไปยืนกันเองนะ
เกมไหนที่แบบไม่มีฟานไดเนี่ยอย่ายิงกันเองเดี๋ยวมันจะเละเทะอะไรเงี้ย ผม
เทอรี่ก็อยู่ในในระดับเดียวกับ
ฟานไดอะ ที่จะทำให้ partner ของตัวเองเก่งขึ้น อืม นะครับ เอ่อ
แล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมจะไล่ มาสำหรับนักเตะที่เป็นคู่แข่ง
ผมยกมา สามคนนะครับ
เล่นลูกกาอากาศได้ดีแล้วก็พละกำลังแข็งแกร่ง
อีกทั้งยังมีเรื่องของเซนส์ในการอ่านเกมที่ดีอีกด้วย
นักเตะที่เพิ่ง retire ไปด้วยปัญหา หัวใจเนาะ อืมน่าเศร้าเหมือนกัน อืม อืม

แล้วก็สู้กับเขายากเวลาที่อยู่ในสนาม
คนที่สามคนนี้ระดับโลกเลยครับระดับ
นะครับมีมีวาทะ เยอะแยะสมัยนั้นดราม่าก็เยอะแยะ อืม
โรนัลดินโยพูดถึงเทอรี่เอาไว้ครับว่า ถ้าให้เปรียบคู่แข่ง
ที่โหดที่หินที่สุดในชีวิตของโรนาดิโดเนี่ย
เขาจะเอ่ยชื่อมาสามชื่อ นะครับ ชื่อแรกก็คือเปาโร
ครับเขาคือเจมี่คาราเกอร์ครับผม ฮะ เหรอ เออ
โรนัลดินโญ่พูดถึงเจมี่คาราเกอร์ครับบอกว่าอยู่ใน
ระดับที่ที่ โหดหินมากถ้าเทียบกับ ประสบการณ์
คือกองหลังทั้งสามคนที่ว่าเนี่ยครับเป็นกองหลังที่อ่านเกมได้อย่างเยี่ยมยอด
พี่ตะคิดว่ายังไงบ้างครับกับการที่มีชื่อของเจมี่คาราเกอร์อยู่ในสามสุดยอดนักเตะ
ที่โรนัลดินโญ่บอกว่ารับมือยากมาก คิดว่าบอยจะไม่ถาม

การเล่นเซ็นเตอร์มากนัก คือ คือช่วงที่เขาเล่นเซ็นเตอร์พี่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แย่นะ
แต่เรารู้สึกว่าเราเสียว เรารู้สึกว่ามันมันมันมันไม่ secure เออ เออพอมันพอมันเริ่มรู้สึก อ่ามัน insecure ใช่ใช่
แบบ เอ๊ insecure หน่อยบ่อยๆเราก็ไม่ค่อยชอบก็เลยผมว่า มันเป็นมันเป็นมันเป็นภาพจำด้วยป่ะว่าแบบเราเคยจำว่าแบบคา

ไม่ได้ดีกว่ากันเยอะ นะ แต่พอหลังหลังช่วงหลังๆช่วง เออ
ช่วงปลาย อ่า เขาเรียกอะไร ช่วง ช่วง ท้าย ๆ ของการ ค้าแข้ง เขาอะ อ่า เขานิ่งขึ้น ช่วงนั้นเป็น ช่วงที่ ที่ พี่ว่า พี่ว่า Carragher มี มี skill ในการเล่นแหละ ช่วงแก่ ช่วง แก่แล้วอะเออ เฮ้ยเขาเก่งนะเขาเก่ง นะ
ช่วงหนึ่งที่ที่เป็นตัวหลักจริงๆเนาะแต่ว่าก็ก็ไม่ใช่ช่วงที่ ที่จะบอกว่าเขา
น่าจะเป็นแบบทีมที่ดีเอ่อหรือหรือสุดยอดกองหลังอะไรขนาดนั้น แต่เขาเขาถ้าแต่แต่

เขาดูเป็นแบบหนึ่งในหนึ่งในทีมหนึ่งในผู้เล่นที่จำได้ดีเป็นเป็น เป็นมิสเตอร์ลิเวอร์พูลอย่างที่บอก อืม ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย

เป็นเรื่อง ที่แบบ บวก บวกที่สุดในชีวิต อ่า อ่าอ่า

เป็นเรื่องที่ก็ ก็ด่างพร้อยจริงๆแหละ
แบบก็ เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วกัน

เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของประเด็นการ

ด้วยกันที่เชลซีแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนี่แหละ
ตอนนั้นเวนบริชมีแฟนสาวที่ชื่อว่าวาเนซ่าเปอรองเซล
แล้วตอนช่วงที่เวนบริดอยู่กับเชลซีใช่ไหมครับ
ด้วยความที่แฟนสาวเขาก็อยู่ที่ลอนดอนมาตลอด
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มี ฟาซิลิตี้ ที่เทียบทัดได้กับลอนดอนอยู่ดี
ทำให้แบบคู่นี้มันก็เลยเริ่มมีปัญหาระหองระแหงกัน นะครับ อืม
ซึ่งจริงเท็จไม่รู้ไม่สามารถตัดสินได้
เขาก็ปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่เคยมีความ สัมพันธ์เกินเลยใดทั้งสิ้นอืม
ซึ่ง ก็ขอละไว้แค่นี้ นะครับ อืม

แม้ว่าทางฝรั่งเศสเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าจะปฏิเสธไม่ว่าไม่มีอะไรเกินเลยก็จริง
แต่ว่าคำยืนยันของเธอก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้
ฟาบิโอคาเปโลซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในเวลานั้นเนี่ย
จะไม่ถอดปลอกแขนกัปตันทีมของเทอร์รี่ออกจากทีม
แล้วก็ส่งมอบให้กับริโอเฟอร์ดินานต่อไป
แต่ว่าในเวลาต่อมาเทอร์รี่ก็ได้กลับมาเป็นกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ของวานิชาเปอร์ลองเซลจบลงไม่นานนัก
เทอรี่ก็ดันมีปัญหาอีกหนึ่งปัญหาก็คือการ เหยียดผิว

เอ้ยพี่ตาผมขอวกกลับไปนิดนึงก็คือว่า
ตอนที่เทอรี่กับเวนบิทเนี่ยเขาเจอกันในเกมที่เชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกัน
ในช่วงวัน ที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสิบอืม
ตามธรรมเนียมมันคือการจับมือใช่ไหมเออ

ไม่จับมือกันเลย ดราม่านะไม่จับมือ

เขาก็ประกาศชัดว่า เฮ้ยเขา อืม
เขาเชียร์เขาอยู่ทีมเวนบริชเว้ย

กูอยู่ทีมทีมทีมเทอร์รี่เว้ย อืม

อ่า อันนี้ก็อืม

นะครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะพอไปหาอ่านกันได้

นะครับ อืมก็ละไว้เท่านี้

เขาก็สนิทกันในทีมชาติอยู่แล้วเพราะเขายืนคู่ด้วยกัน

ดราม่าเนอะซับซ้อนมากเลย อืม นะครับ อืม

ก็คือ ริบปอกแขนกัปตันทีมของเทอรี่เป็นครั้งที่สอง

เดี๋ยวนะสมาคมฟุตบอลเหรอเป็นคนริบอ่า
ใช่เพราะว่าเขาได้ปอกแข็งกลับมาตอนที่เคลียร์ประเด็นจบแล้วใช่ไหมครับ

ก็มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดมาไล่ๆกันเลยภายในเวลาแค่แบบไม่ถึงปีอะ
เออนั่นแหละ ภาย แบบปีหนึ่งแบบทุกอย่างมันมันปัญหามันโถมมาที่เทอร์รี่เยอะมากเลย เออ

เสร็จสิ้นก็ตามก็คือเหมือน เหมือนอำลาทีมชาติไปเลย
นะครับ อ่า ก่อนที่ในท้ายที่สุดนะครับก็คือสมาคมฟุตบอลอังกฤษจะลงโทษจอห์นเทอร์รี่ด้วยการแบนสี่นัด แล้วก็ปรับเงิน สอง อืม
ก็ประมาณค่าเหนื่อยหนึ่งสัปดาห์ กับชดใช้อีกสี่เกม
ก็คือพูดง่ายๆคือ ให้มันจบๆไปแล้วกัน
ไม่ต้องมาต่อความยาวฝากความยืดจบแค่นี้โอเคจะได้แยกย้ายกันไปทำงาน
จริงยังมี เรื่องยิบย่อยนะแต่ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก

อันนี้เรื่องยิบย่อยครับ เขาจะมีปัญหายิบย่อยเหมือนกัน

โคตรจะไม่น่า โคตรจะไม่น่าไอ้นี่เลย นะ เออ

โอ้ยเขายังอยู่ เอาอยู่
คือหมายถึงอาชีพการค้าแข้งในระดับฟุตบอลระดับสูงแล้วกัน
ของของกับทีมเชลซี
ก็คือว่าเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบ
เกมนั้นเป็นเกมที่เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับ อืม
เชลซีในยุคนั้นอยู่ภายใต้การคุมทีมของอัตโตนิโอคอนเต้

เป็นกัปตัน ทีมแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายในชีวิตการค้าแข้งที่เชลซีแล้วก็ในบ้าน
โดยเกมวันนั้นก็ยืนคู่กับ ดาวิดลุยแล้วก็เซซ่าอัสปิโกต้า นะครับ อืม
เข้ามา เอ่อ เล่นแทน นะครับ ก็ ก็คือแบบเปลี่ยนตัวในนาที ยี่สิบหก อืม
ตามเบอร์เสื้อเลย เป็นการให้เกียรตินะ ครับ โดยที่เอ่ออืม
ก็ท่ามกลางเสียงปรบมือของแฟนบอลนะครับ แล้ว ก็ มีการสวมกอดกับเพื่อนร่วมทีมเชลซีทุกคน อืม
นักเตะของเชลซีครับก็ไป เอ่อไปยืนเป็น guard of honor ครับ
ที่บริเวณอุโมงค์ อุโมงค์ห้องพักนักเตะครับพอนึกออกไหม อ่า นักเตะเชลซีก็ไปไป guard of honor อืม อืม อืมนึกออก
ในช่วงตอนต้นเกมก็มีการออฟโคเนอร์รอบหนึ่งแล้วนะ
เพราะว่าเชลซีด้วยกันนั้นคว้าแชมป์ไปแล้ว

เพื่อให้เป็นเกียรติกับจอห์นเทอร์รี่นั่นเอง

ลีกครับสามครั้งแล้วก็ยูโรปาลีกอีกหนึ่งครั้ง นี่คือ แหมถ้วยเต็มบ้านเหมือนกันนะ อยู่ อยู่ ในช่วง ถ้วยเต็มบ้านเหมือนกันจริงๆ มี รางวัลส่วนตัวของเขาก็เยอะนะแบ
ฟิป โปรนัก เตะยอด เยี่ยมประจำเดือนประจำสโมสรอะไรโอ้เยอะแยะครับ พวกอ่า อ่าพวก

แค่ เมเจอร์ก็ โอ้ นับกันเหนื่อยแล้ว นะครับ เออ นะฮะ ไม่ ธรรมดา นั่นน่ะดิ เขาก็เขาเขา
เขาอยู่ในช่วงเขาเรียกอะไรอะช่วงพีคของเชลซีพอดี
เชลซีมีผู้จัดการทีมที่เยอะมากนะ

หลาย หลายทวีปเลยไม่ว่าจะเป็นแบบบราซิลคือ วันเดอร์เลลูชอมบูโกใช่ไหมครับ มี อืม
ที่เป็นอิสราเอลมีลานิเยรี่มีมูรินโญ่ มีอังเดรวิลัชโบอาสที่เป็นโปรตุเกส มีใครอะ อืมนึกไม่ออกแล้วอะ
เยอะ เชล กู๊ดฟิตดิ้งก็นับนะ กู๊ดฟิตดิ้งที่แบบมา มาแทนอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็น่าจะ ได้ศาสตร์ อืม อืม
การเล่นฟุตบอลในรูปแบบที่หลากหลายแล้วก็เบรนจนกลายเป็นฝีเท้าของตัวเองในที่สุด
นะครับ อืม หลังจากเลิก อาชีพค้าแข้งนะครับ
เราก็ทราบกันดีว่าจอนเทอรี่ก็ไปทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม
แอสตันวิลล่าในระหว่างปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม
ผลงาน เฉพาะของวิลล่าเนี่ยถ้าเอาเฉพาะเรื่องของโทฟี่อะมันไม่มีโทฟี่อยู่แล้ว
แต่ในแง่ของการพัฒนานักเตะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่านักเตะอย่างไทโรน
ซึ่งเป็นกอง หลังตัวแกร่งของวิลล่าก็สุดท้ายก็กลายเป็นนักเตะอืม
ขาประจำคนหนึ่งในทีมชาติอังกฤษ อ่า ใช่ครับ โดยที่ ไทโรนมิง เห็น พัฒนาการมา
มาเรื่อยๆเลยนะไทรันมิงเนี่ย ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง อืม
ไทโรมิงก็บอกว่าเขาได้เรียนรู้มาจากจอห์นเทอรี่เยอะมาก
เยอะมากเยอะแบบเยอะสุดเลยเพราะว่าเทอรี่อยู่ในฐานะของบอสด้วย
ก็คือเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับ
แล้วก็ในฐานะของ พี่เลี้ยงเพราะว่าเล่นตำแหน่งกองหลังเหมือนกันอืม
ทำให้แบบเขาก็ได้ตักตวงความรู้เยอะ
ไทโรนมิงบอกว่าเทอรี่เนี่ยสอนเขาในหลายพื้นที่ของของ
ของการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นสนามซ้อมใช่ไหมครับ
แล้วก็หลังการฝึกซ้อม เซชั่นพิเศษไปจนถึงก็คือการวิเคราะห์วิดี
ร่วมกัน อืม อันนี้แฟนบอลจำนวนมากอาจจะไม่รู้
ก็คือว่านอกจากซ้อมในสนามแล้วเนี่ย
ทางทีมจะมีการตัดวีดีโอ เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง
ทั้งของตัวผู้เล่นเองคนนั้นเลยหรือคู่แข่งที่ จะเจอในสัปดาห์ต่อไป อืม
ว่าเขาเล่นฟุตบอลยังไงแล้วก็อธิบายเป็นฉากฉากอืม
นะครับอันนี้ผมว่าจริงจริงมันเป็นทุกกีฬานะ
อย่างบาสเก็ตบอล เอ็น บี เอ เองก็มีแผนกวิดีโอโดยเฉพาะ
เหมือนกันแผนกแบบ ทีม วิเคราะห์เลย อืม นะครับ อืม อืมอืม
ก็ทำให้ไทโรนมิงส์ก็ได้โอกาสพัฒนาฝีเท้า
ที่ดีขึ้นใน ยุคที่มีจอห์นเทอรี่ นะครับ อืม
ในระหว่างที่ผมทำสคริปต์รายการเนี่ยผมก็เพิ่งทราบว่าจอห์นเทอร์รี่
เป็นอีกคนนึงที่กลับไปรับงานที่เชลซีเรียบร้อยแล้ว
โดยตำแหน่งที่จอนเทอรี่ไปรับในเวลานี้ก็คือ
หน้าที่หลักก็คือ แนะนำนักเตะดาวรุ่งนะครับ
ยังไม่ใช่แบบเป็นเหมือนลูกจ้างประจำยังไม่ใช่
ผมว่านะเขาเขาไม่ได้มองเรื่องงานที่ปรึกษาหรอก

คือผมว่าแค่มันเป็น เป็น เรื่องไงเดีย
ที่บ้านเรียกตัว ทาง บ้านเรียกตัว อ่า

ก็เลยแบบอ่า อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องกลับ หนีไปไหน

ก็ที่บ้านเรียกอะทำไงได้ครับ

ห้ามดื้อห้ามดื้อที่บ้านเรียกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เลยต้องกลับ มาที่เชลซีก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าอ่า
ก็อย่างที่ทราบครับที่เราเล่าไปในสอง อี พี ก่อนหน้าก็คือ
นักเตะ ตำนานเดินกันยั้วเยี้ยเลยตอนนี้ที่เชลซี อืม
ตั้งแต่ระดับใหญ่สุดคือปีเตอร์เช็ค
ไล่ลองลงมาก็เป็น อดีตแล้วกันก็คือแฟรงค์ลัมพาดนะฮะ
ในระหว่างที่เราอัดเนี่ยเขาเขาตกลงที่จะไปเอเวอร์ตันแล้ว

ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยไอ้เด็กๆเด็กๆนักบอลยุคใหม่อะ น่าเกรงประมาณนึงอะ นะครับ
เดินเจอรุ่นพี่ตลอดเนี้ยโอ้โห ไม่รู้จะยัง ไง เออ
ไม่ใช่แค่รุ่นพี่มันตำนานเลยนะแบบโอ้
เข้าไปแล้วแบบ เจอระดับนั้นเข้าไปนี่ ไส้แตกเหมือนกันนะ เออ
มีเกร็ง มีเกร็ง ผม ผมเชื่อว่ามี เกร็งแน่ๆ มีเกร็งแน่ๆ เออ
แล้วก็ไล่ลงมาก็เป็นพวกแอชลี่โค โครสมาเกเลเล่
แล้วก็คาโลคูดิชินี
ส่วนแบบด็อกบาร์ก็เหมือนจะเป็นทูตประจำสโมสรถ้าจำไม่ผิด
เพราะด็อกบาร์ดูแล้วเขาคงไม่ไม่ทำงาน ผู้จัดการทีม แน่
เขาน่าจะแบบ สายเดินสายโปรโมท ความเป็นเชลซีให้กับ แฟนบอลทั่วโลก
เป็นเหมือนแบบพรีเซนเตอร์

ถูกต้องถูก ต้องถูก ต้องถูกต้อง เออเป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์
ตลกอะตลกนึก่ ถึงนึกถึงอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกบอยนั่นแหละว่าใช
นึกถึงเราเป็นนักบอลนะคงแบบ เกร็งเยี่ยวแตกอะ

จริงจริงจริงก็ก็น่าเกรงอยู่นะจริงๆอะแบบ อืม
สมมุติเราไปเจอคนที่เคยเป็นตำนานในตำแหน่งนี้แล้วเราเล่นตำแหน่งนี้อยู่อะไรเงี้ย
โกไปเดินเจอเพเทอร์เช็คอย่างเงี้ยเจอคาร์โลคูดิชินี่อย่างเงี้ยคือแบบ อะไรวะเนี่ย

แต่ข้อดีก็คือแบบเขาก็สามารถที่แบบให้คำแนะนำที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองของของเด็กคนนั้นแล้วกันของนักเตะยุคใหม่คนนั้น คือถ้าเป็น ใช่ใช่

นิสัยอย่างกาก้าก็คงแฮปปี้อะ

แต่มันก็ นะมันก็ความเกร็งมันก็ไม่เข้าใครออกใคร ใช่ใช่

มันมีบ้าง มันมีบ้างแล้วก็

แต่ว่าเราว่านักเตะระดับพรีเมียร์ลีกมันก็คงเป็นมืออาชีพอยู่ประมาณนึง
เรื่องเหล่านี้ ก็น่าจะพอจะรับมือได้ก็ใช่ครับใช่ ใช่
ก็แซวกันขำๆอะเราว่ารับมือได้ยังไงก็น่าจะ หืดขึ้นคออยู่

คนเรามันไม่ได้มันไม่ได้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ กันทุกคนแล้วก็ทุกวินาทีด้วยนะเออ

เฮ้ยเราเราอะมีมีรุ่นพี่เอ้ยมีไม่ใช่รุ่นพี่มีเพื่อนที่เป็นนักบอลทีมชาติขอไม่เอ่ยชื่อว่าใครแล้วกันนั่งเคยนั่งคุย กันแล้วก็อืม
อยากรู้ไป ไปขอไปหาพี่ตะหลังไมค์แล้วกันแล้ว ก็

มันมีความแบบ เออดูเขาทำมาก่อนดิดูจังหวะตอนที่เขาทำอะไรเงี้ย แล้วเขาแล้วเขาก็แบบเออ

หมายถึงว่าตัวตัว ตัวคนที่พี่คุยด้วยอะอืมอืม
เขาก็จะมีความเกรงเป็นสองเท่าอยู่แล้ว
แบบ โอ้โห แล้วเจอพี่โก้
แต่เขาก็บอกว่าข้อดีของพี่โก้คือจิตวิทยาพี่โก้ดีมาก

มันก็เลยทำให้ความเกร็งนั้นหายไป
แต่ยังไงก็ พี่โก้ อะยังไงก็ซิโก้เพราะว่าอืมอืมอืม

คือพี่ซิโก้ก็ถ้าเป็นยุคเราก็เป็นเปเล่อะ

อะ อ่ามัน เป็นไม่ อ่า ใช่ใช่ เห็นด้วย

นะ แบบเออ เนาะ คือพอ

พอพี่ต้าพูดถึงซิโก้ผมนึกออกเรื่องหนึ่งเร็วๆเลย

อ่าโอเค เอ่ ไม่รู้ ไม่รู้

ไม่ใช่ทีมเล็กด้วย เจ้าของเลย
No name ด้วยนะ แล้ วมันมีเรื่องตลกคือ
ประมาณว่า วันนั้นน่ะ โรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยไปดูการฝึกซ้อมของนักเตะในทีม
แล้วเหมือนเขาก็ ถามว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ยิงอย่างนี้ล่ะ อืม
ทำไม ทำไมคุณถึงยิงแบบนี้คุณตัดสินใจแบบนี้ อืม
คือ นักเตะก็บอกประมาณว่าแบบพี่ครับผมไม่ใช่พี่นะครับ
ที่จะแบบยิงได้ทุกจังหวะอะไรอย่างนั้น เออ อันนี้ อันนี้เป็น เรื่องจริง ที่แบบเออจริงๆ มัน
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็เราก็เข้าใจความเป็น
เขาเรียกอะไรความเป็นตัวของของตำนานคนนั้นน่ะหรือรุ่นพี่คนนั้นน่ะ
เพราะเขาทำมาได้เขาทำได้เขารู้สึกเฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้จะดีเด็ก
แต่ไอ้เด็กมันทำไม่ได้ไง ก็เด็กมันทำไม่ได้นี่หว่า
นั่นมันมึงอะมึงเก่ง ไงมึงแบบเป็นสุดยอดไงเรา เออเราที่แต่ ก็ยังเทียบ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ เออ เออเออขำว่ะ
บางทีเขาก็แบบพูดเหมือนกันว่าทำไมจังหวะนี้มันตัดสินใจไม่ดีวะ
แต่แบบนัก นักบาสมันก็แบบแบบ อ่า

ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกที่ว่ากันไปเนาะ
มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พวกเราก็เติม
ก็แล้วแต่แต่แค่แค่จะบอกว่าก็ ไม่แปลกที่จะคนคนหนึ่งจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
เราก็มองเขาในในผลงานที่เป็นนักเตะที่ชื่นชอบ

สำหรับพี่ก็ก็อย่างเทอร์รี่ก็เป็นกองหลัง ระดับเทพหนึ่งคน

ที่ต้องนึกถึงนะเวลาพูดถึงโดยเฉพาะเป็นนักเตะ เอ่อกองหลังของอังกฤษ
เอาจริงสำหรับพี่อะ อ่าพี่
นึกถึงว่าแบบกองหลังที่ดีที่สุดของของอังกฤษอะ
คือถ้าหลุดยุคเก้าศูนย์อย่างโทนี่โทนี่อดัมหรือใครใครแก๊งนั้นอะ

ผมก็ผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้นึกถึงแฮร์รี่แม็กควายไม่ได้นึกถึง อืมยังไม่
เรารู้สึกว่าแม็กกวายยังยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ใช่ เออก็ก็เนี่ย
เห็นเลยว่ามันจะมีชื่อสองคนนี้เป็นหลักเลย
ใช่ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วย อืม
เหมือนกับเหมือนกับ ว่าไม่มีไม่มีมาแล้วมีทีเดียวแบบแฮตทริกโชว์เลย เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะหายไปยาวๆเลยเชลซีเนี่ย อ่า

เอ้ยเลือกเลือกมาไม่ถูกใจเดี๋ยว

พยายามพยายามนี่แล้วอุตส่าห์ตอนที่คิดก็คือ
เอาตัวเลขมาเป็นธีมคิดว่าจะ

นี่เริ่ม เริ่มแบบ เอ้ย เริ่มไม่ค่อยแล้ว

ไม่เป็นไรผมผมผมวางแผนไว้แล้ว
คือหลังจากเนี้ยมันจะไม่มีเชลซีติดกันอย่างนี้แล้ว

อ่าทีมแต่ทีมอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะ

ขอมาได้นะจริงๆขอมาได้แล้วเดี๋ยวถ้าแบบมัน

แต่ว่า ขอขอแบบ

ซันเดอร์แลนด์ก็น่าสนใจ ใช่แต่ระหว่าง นี้ เหมือนเดิมครับไปดูสารคดี Sunderland Till I Die ก่อนได้ เป็น ทีม อืม ยังอยู่ใช่ไหม อยู่ครับเพราะมันเป็น original
ก็น่าจะเยอะกว่านั้นอาจจะมีคู่หัวค่ำหกโมงอะไรอย่างงี้ นะครับก็ จะเป็นวันที่บอลเตะ ก็ติดตามเราได้ทางเอ่ออืม ครับ
เข้าไปฟังในเว็บไซต์เรา กันด้วย ครับก็ยังไง ก็ อะ อะของ พี่บอย ครับผมแล้วก็มี ของผมที่ เป็นงานเขียน ในไทยรัฐพลัส ด้วย
แล้วผมเพิ่งนึกออกว่า บทความ ต้นฉบับที่ บทความต้นฉบับที่ผมเพิ่งส่งไป ที่ไทยรัฐพลัสเนี่ย นี่เริ่มเริ่มถี่ขึ้นเรื่อย ๆอ่า
แม่งก็ เรื่องเช ลซีเว้ย เอาเหรอ แม่ง เรื่องเชลซี ด้วยวะ เออ เออเรื่องเชลซีด้วยใช่แบบเออเพิ่งพอแบบเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ เพิ่ง เห็นปกใช่เพิ่งเห็น ปกเพิ่งเห็นปก อืมเห็นปกแล้วใช่ใช่ ใช่
เหรอวะเนี่ย ใช่ใช่เหมือนช่วงนี้พี่บอยอินเชลซี
ไม่ได้อินด้วยนะ ไม่ได้ อินอะไรเลยแต่แบบจังหวะมันได้จังหวะมันต้องเล่าพอดีครับเออ
พี่ต้าเห็นปกแล้วเหรอเอามา ผมยังไม่เห็นเลย เห็นปกแล้ว แต่ว่า
ก็เลยเห็น อ่าโอเคโอเค ครับผม เออนั่นแหละก็ก็เออเลยนึกออก
พอบอยพูดว่าเออมันเป็นเชลซีอ่าจะแบบจะเขาเรียกอะไร
จะสปอย อี พี หน้าไว้ซะหน่อยไหมก่อนแยกย้าย อี พี
หน้านะครับยังไม่ได้เขียนสคริปต์แต่ตั้งใจว่าจะ
เขียนถึงผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวที
พรีเมียร์ลีก อ่า น่าจะชัดเจนคนเดียว เลย The only one man อืมอืม ไม่
ไม่รู้จะไม่รู้จะช่วยกันหลีกหนียังไง เหมือนกัน ใน คนนี้คือ เบอร์
หนึ่งเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีก คือระดับโลกอะ เอ่อ อืม อืม
เถียงกันได้ว่าใช่ไม่ใช่แต่พรีเมียร์ลีกเขาคนนี้เท่า
นั้น อืม ไม่มีใครละ บอกเลยว่า ไม่มีใครอีกแล้วนะครับ อืม
ซึ่ง ก็มาว่ากันเพราะตอนแรกกำลังจะแซวว่า ยี่สิบเจ็ดนี้
ถ้าเป็นนักเตะนี่ก็ก็ยากเหมือนกันนะยากนะที่นี้คือ
เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์แบบหลายคนใช้อะ หลายคนลิงก์ได้
มาเคด้า ผมนึกออกมาเคด้านะ คือจริงๆยี่สิบเจ็ด
มันจะเป็นเบอร์เบอร์ของอย่างอย่างสตีฟแจ็คไอ้สตีฟ
แมคมานามานก็เคยใช้คือนักเตะที่ ที่ที่สุดท้ายจะ อ๋อ
ใส่เบอร์เจ็ดอะหรือจะมาเป็นแบบตัวหลักๆอะ
มักจะเริ่มที่พี่เห็นนะมักจะเริ่มจากยี่สิบเจ็ดไง
ก็เลยรู้สึกว่าคือถ้าเกิดเราจะพูดถึงยี่สิบเจ็ดแต่แบบ
นักเตะเนี่ยน่าจะมีลิงก์ ให้ให้เลือกมาใช้เยอะ อืม แต่ก็
ถ้าเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยเดาเดายากแต่พอพูดปั๊บ
เดาง่ายทันที ใช่ แต่ยังไม่เริ่มเขียนนะครับยังไม่
เขียนเพราะว่าจริงๆคือพูดตรงก็คือว่าเห็น
ข้อมูลที่หามาเองแล้วเนี่ยแล้วแบบท้อใจมันยาวมาก
ติดตามซึ่ง อี พี หน้าน่าจะ เดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะยาวประมาณ
นึงแหละ อืม เดือดเดือดเดือด อืมเดือดคน อืม เดือดครับเดือด เดือดคนทำ
ทำ นะ เตรียมเสียง เตรียมน้ำผึ้งมะนาวไว้เลย เออ เออ ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวต้องต้องซื้ออะไรเตรียมมาละน่าจะยาวครับ เออ
ใช่ใช่ นะนั่นแหละครับก็ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้ ครับผม
ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยกับ Extra Time Podcast นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับผม ครับผม โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้
จบภายใน เก้าสิบ นาที